ซีเกมที่เวียดนามช่วงเดือนพฤษภาคมชิงแชมป์เอเชียนะครับ
อายุไม่เกินยี่สิบสามปีรอบสุดท้ายที่อุสเบกิสถานเดือนมิถุนายน
แล้วก็มีเอเชียนเกมส์ในช่วงเดือนกันยายนที่ประเทศจีนเป็นรายการสุดท้าย
เลขาธิการสมาคมนะครับคุณพาทิตสุภพงศ์ก็บอกว่า
ตอนนี้โค้ชโย่งนะครับจะเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน
เพื่อความต่อเนื่องทั้งสามรายการส่วนมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำ
ยังเป็นผู้จัดการทีมต่อทั้งในซีเกมแล้วก็เอเชียนเกมด้วย
โปรแกรมอุ่นเครื่องนะครับเดือนมีนาคมสมาคมจะพิจารณาสิ่งที่เหมาะสมที่สุด
เพื่อไม่ให้กระทบกับการแข่งขันฟุตบอลลีกและก็การเดินทางในช่วงสถานการณ์โควิดครับ
ส่วนบีจีปฐุมนะครับเปิดตัวมาโกโตเทกุรามูริ
เข้าเป็นผู้ฝึกสอนคนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดินทางไปดูเกมเป็นทางการที่เชียงรายนะครับ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่ง บี จี เนี่ยชนะ สองหนึ่ง โค้ชเทกูซังก็บอกนะครับว่าการเข้าพบกับคุณปวินพิรมภักดี
ประธานสโมสรก็ต้องการหาแนวทางในการทำทีมยืนยันว่าได้มีการพูดคุยกันและจะเริ่มคุมทีมอย่างเป็นทางการในเกมออกไปเยือน
บุรีรัมยูเนเต็ดในศึกไทยลีกวันพุธที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้
ก็ทำให้ทางโค้ชง้วนสุรชัยแล้วก็ทีมงานยังคงทำหน้าที่คุมทีมชั่วคราวอีกสองนัด
จนถึงวันเสาร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งจะออกไปเยือนโปลิศเทโรในศึกรีโวไทยลีกต่อไปครับ